ที่ระยองครับคุณผู้ชมฮะที่ถนนบายพาสเนี่ยนี่คือมันจะมีมุมเรื่องอาถรรพ์หนึ่งละ
สองคือเรื่องวิศวกรรมจราจรไม่รู้ถนนตรงนั้นมันเอื้อให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
หรือสามเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดหนึ่งเหตุปุ๊บ
คันอื่นขับผ่านมาชะลอขอดูหน่อยเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็เป็นไปได้ เออแล้วมันกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
มันอยู่เกาะกลางไม่ได้อยู่ริมถนนเฮ้ย มันชน ยังไง บ่อยอะ อยู่ตรง กลางเลยฮะเหมือนเป็นร่องตรงกลางไม่ค่ะ ตรงกลาง เลย
แต่ว่าไอ้เหตุการณ์ทั้งหมดอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไปชนต้นสะดาวนะ
แต่ชาวบ้านเขาแค่เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
บนถนนบายพ้าสายสามสิบหกระยองชนบุรีในพื้นที่ตำบลมาบขา
เกิดเหตุรถเทรลเลอร์ครับบรรทุกแก๊สเนี่ยชนรถหกล้อเล็กแล้วก็กระบะสีขาว
ไอ้คันเทรลเลอร์กับหกล้อเนี่ยตกข้างทางเมื่อสักครู่ส่วนกระบะนิสสันคันนี้ด้านหน้าพังเสียหายก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละ
ขณะที่คนขับทั้งสามคันนี้กำลังตกลงกันอยู่นะคุณผู้ชมฮะ

ฝนตกครับ ฝนตกแล้วมีกระบะไปเฉี่ยวชนกับรถเก๋งโอ้โหเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกเหตุหนึ่ง
กู้ภัยได้อำนวยการจราจรให้รถทั้งสองคันเนี่ยหลบก่อนหลบก่อนเข้าข้างทางก่อน
ระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมมีรถกระบะอีกคันนึง ขับผ่านมาเห็นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นชะลอดูหน่อย
ระหว่างที่ชะลอนั่นเอง มีรถเทรลเลอร์ขับตามหลังมาชนเลยคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเขาขับกันมาดีจู่กระบะมาชะลอเฉยเลยเทรลเลอร์ก็เลยชนเข้าไปกระบะพังเสียหายครับ
ซึ่งรถเทรลเลอร์คันนี้ก็ไม่ได้ยอมหยุดดูเหตุการณ์ขับไปเลยครับ
ก็เลยทำให้ในเหตุการณ์วันเมื่อวานนี้ทั้งหมดเนี่ยมีหกคันจอดเสียหายอยู่
แต่เทรลเลอร์ไม่หยุดครับ เทรลเลอร์ขับหนีไป พอมันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหลายคันแบบนี้ ครับ อืม
ชาวบ้านบอกว่านี่แหละนักข่าวนี่แหละตำรวจมันเกิดขึ้นเพราะอาถรรพ์ของต้นสะเดา
ที่อยู่ตรงานอยู่ตรงนั้นอยู่กลางถนนใกล้กับจุดเกิดเหตุเลย ชาวบ้านบอกมันมักจะมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ทางตำรวจสพพัฒนานิคมครับได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็เพื่อจะสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ
แม่ ก็จริงแล้วต้องขับรถระมัดระวังด้วยตัวเองนั่นแหละ